สวัสดีอาจารย์ปอนางฟ้าเลขลิขิตนะครับทุกวันจันทร์แบบนี้เราจะมาพูดถึงศาสตร์เกี่ยวกับตัวเลขค่ะวันนี้อาจารย์ค่ะเลขอะไรดีคะ
วันนี้เลขอะไรไม่ดีดีกว่าค่ะ

เนื่องจากว่าเราจะพูดถึงศูนย์ ศูนย์ก็คือดาวมฤตยูนะคะ

ในทางโหราศาสตร์จะบอกว่าศูนย์คือมริตยู
มฤตยูคือตัวเลขที่ส่งพลังในด้านของการเสียศูนย์
แล้วก็การเปลี่ยนแปลงการมีนวัตกรรมใหม่
เรามาดูกันเลยว่าคุณสมบัติของศูนย์มฤตยูคืออะไร
สำหรับศูนย์นะคะจะเป็นดาวอากาศธาตุ
คำว่าดาวอากาศธาตุคือไม่มีตัวตน
เป็นสิ่งเล่นลับที่จับต้องไม่ได้
แต่เป็นพลังที่มีผลต่อมนุษย์มนุษย์เรามาก

แล้วก็จะเป็นเรื่องของการที่ทำให้เกิดการแปลกแยกแตกต่าง
พลังของของดาวดวงนี้ทำให้เกิดการแตกต่างแปลกแยกไปจากปกติ

ก็คือการมองแล้วไม่เหมือนปกติอย่างที่เรารู้จักกันมา
อย่างเช่นในสมัยก่อนเรื่องของอิเล็กทรอนิกส์ไฟฟ้าเนี่ย
คนจะตื่นเต้นมากเราลองย้อนกลับไปนะคะ
ใช่ไหมเรารู้สึกว่าไฟฟ้ามายังไงทำไมแสงสว่างมาได้ยังไง

การประดิษฐ์คิดค้นเครื่องมือต่างๆออกมาใช้

ที่เขาสามารถเขียนโค้ดโปรแกรมออกมาได้

และแปลกแยกจากจากความเป็นของมนุษย์ทั่วไป
นะคะ ก็คือต้องมีความเฉพาะ
แล้วก็ยังมาดูเรื่องของการเปลี่ยนแปลงปฏิรูป ปฏิวัติ
เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วโดยฉับพลัน

ตอนนี้เราใช้โทรศัพท์ที่สามารถคุยกันได้ทั้งเสียงและเห็นภาพ
แต่ก่อนหน้านี้ไม่กี่ปีเองที่ผ่านมาสักสองปีมั้ง
คุยกันแค่เสียงแค่นั้นก็ตื่นเต้นแล้ว
แต่ทุกวันนี้พอมันเปลี่ยนแปลงปุ๊บเห็นหน้าเห็นตากันปุ๊บ
เปลี่ยนไปเลยในทุกเรื่องโซเชียลมาแล้วเห็นทุกอย่าง

อิทธิพลของมฤตยูที่เข้ามากระทบกับโลกของเราด้วยส่วนหนึ่ง นะคะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็จะมีเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บ
เนื่องจากมรุตยูเนี่ยเป็นเรื่องของการสูญเสียเสียศูนย์ ค่ะ อืม
จะมีเรื่องของโรคร้ายเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย
แล้วเรามาดูค่ะ เมื่อศูนย์อยู่ในเบอร์โทรศัพท์
แล้วจะเกิดอะไรขึ้น จะเป็นยังไง เป็นยังไงฮะ
ก็ในนิยามว่าอยู่ใน เจ็ด ตัวหลังของเบอร์โทรศัพท์นะคะ ครับ

คนคนนั้นจะเป็นคนลักษณะที่เก่งไปในทิศทางเดียว

แต่เป็นด้านดีที่อาจจะไม่ค่อยแคร์สังคมนัก
แต่ว่าเขาจะเก่งไปในด้านเดียวเก่งในสิ่งที่ลึกซึ้ง

ที่ สร้างประดิษฐ์ไฟฟ้า ไฟ

ซึ่งเป็นคนธรรมดาอย่างเราเราเข้าไม่ถึงแน่

เก่งเฉพาะด้านด้านนี้ไปเลย

เพราะว่าจิตใจเขามุ่งไปในด้านที่เขารู้อย่างลึกซึ้ง
แล้วอย่างสตีฟ จ็อบส์ พ่อมดไอที อา
ก่อนหน้านี้สมาร์ทโฟนเริ่มเริ่มมี
แต่คุณสมบัติอุปกรณ์เงื่อนไข
ยังไม่มากขนาดสตีฟจ๊อปที่เขาทำขึ้นมาได้
นี่แหละค่ะเราก็ต้องยกย่องเขาเป็นว่าผู้ที่เก่งในทางเดียว
ในลักษณะของเลข ศูนย์ ศูนย์ ดาวมฤตยู

ค่ะไม่ว่าจะมีศูนย์ตัวเดียวก็ถือว่าเก่งด้านเดียว ในด้านเดียว
แต่ก็ดูว่าศูนย์ไปเกาะเกี่ยวกับอะไรจะเก่งไปในด้านนั้น
แล้วเราก็มาดูเรื่องของศูนย์ในด้านไม่ดี
คือลดพลังความดีของเบอร์โทรศัพท์เบอร์นั้น
ต่อให้ทั้ง เจ็ด ตัวที่มีในเบอร์โทรศัพท์

แต่ศูนย์ไปเกาะเกี่ยวปุ๊บ ลดพลังความดีลงมาทันที อ้าว

ถ้าอย่างนั้นหลายคนก็จะมีเลขศูนย์อยู่ในเบอร์โทรศัพท์
ครับ พอสมควรนะคะ ยังไงอีกคะ ใช่ค่ะ ใช่แล้วก็ จะมีเรื่องของศูนย์ถ้าไปจับกับเลขใดๆเนี่ย ในเบอร์ ค่ะ
อย่างสมมุติยกตัวอย่าง ศูนย์สอง จะทำให้เกี่ยวกับการเจ็บป่วยในเรื่องของโรคภูมิแพ้

แต่เดี๋ยวอันนี้สัปดาห์หน้าเราจะมาบอกกันว่าศูนย์ไปเกาะเกี่ยวกับอะไรแล้วทำให้ป่วยเป็นอะไร
เดี๋ยวขยายความกันต่อนะเรื่องความเจ็บป่วย
ยังมีอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องของโรคส่วนตัวสูงปีกวิเวก

ให้สังเกตเราเลยว่าเวลาเรามีปัญหาน่ะเราไม่ค่อยอยากบอกให้หรอกไม่รู้จะบอกทำไม
กลับไปนอนคิดคนเดียวปิดประตูไว้ก่อนแล้วก็คิดคิดคิดคิด
คือถ้าเมื่อไหร่ค่ะถ้าคนคนนี้เขาบรรลุในสิ่งที่เป็นปัญหากับเขา

แต่ถ้าเขายังไม่บรรลุอย่าหวังเลยนะว่าเขาจะมาเล่าอะไรให้เราฟัง
คือค่อนข้างมีโลกส่วนตัวสูงมาก
นั่นคือเลขศูนย์ที่มีอยู่ใน
อาชีพอาจจะดู ช้ำไปนิดนึง เหมาะกับใครยังไงบ้าง
อาชีพที่เหมาะสุดก็คือนักสืบ

โอ้มิน่าล่ะศูนย์ศูนย์เจ็ด
ใช่ ทำไมรู้อะ อ๋อ นี่
ศูนย์ศูนย์เจ็ด เป็นสายลับที่มีความอดทนในระยะยาว

ความหมายด้วย โอ้ยคุณอาม
ลึกซึ้งอะ มันมีที่มาของมันเนอะ

ภาคอังกฤษ จะเป็น นักประดิษฐ์นัก วิทยาศาสตร์พากย์ไทยส่วนใหญ่ ยังไงคะ

แล้วก็จะเป็นผู้ประกอบพิธีกรรมทางจิตวิญญาณ
คือเขาจะเข้าถึงแหละในสิ่งที่เราเข้าไม่ถึง

แล้วอีกหนึ่งอาชีพก็คือมิจฉาชีพโจรผู้ร้าย

เพราะเหมือนเขาจะชอบทำอะไรนอกกฎนอก

ต้องส่งมาว่าเป็นอาชีพมิจฉาชีพนะคะ ไม่ดี

ใช่แล้วมีมาแล้วนะคะ
ใช่ค่ะท่านแรกนะคะคุณเอ

ขายผลไม้ที่ตลาดชายา
หมายเลขเจ็ดตัวหลังเนี่ยนะคะ
เหมาะสมอย่างไรบ้างคะ เอาเอา

แล้วก็เป็นคนทำงานมีขั้นมีตอนด้วยเลข ศูนย์ห้า
แต่ว่าเรื่องไม่ดีอย่างที่เราบอกว่าศูนย์มาเกี่ยวกับหนึ่งแล้วจะเกิดอะไรขึ้น ค่ะ
แอบเฉลยไปเลยว่าศูนย์หนึ่งเนี่ยทำให้ปวดไมเกรน
มีปัญหาด้านสายตาแล้วก็ลูกในตา

แล้วก็ สอง ศูนย์ เมื่อกี้เราก็บอกไปแล้ว
เป็นโรคภูมิแพ้หรือโรคทางเดินหายใจ
ก็คือเบอร์นี้ถือว่าเป็นเบอร์ไม่มงคล
เพราะมี ศูนย์อยู่ถึง สอง ตัวนะคะ ค่ะ

แนะนำ แล้วก็แนะนำให้ไปหาหมอด้วยถ้าปวดไมเกรน
ถูกต้อง ค่ะ ค่ะ ก็
มีครึ่งกลางแต่แนะนำว่าเปลี่ยนเบอร์ดีกว่า

ค่ะอย่างแรกค่ะต้องพูดจาดีเจรจาดี
อย่างเช่น สอง สี่ สี่ หก สอง หก หก หก นะคะ ครับอืม
สองสาม นี่เอาให้ลูกค้าติดติดตาตรึงใจไปเลย สอง สาม ค่ะ

มาดูอีกท่านหนึ่งค่ะคุณนิกธีรพงศ์

เจ็ดตัวหลังก็คือ หนึ่งสี่เก้า หนึ่งสี่แปดศูนย์ ค่ะอาจารย์ปอคะ
เรื่องข้อดีนะคะมีในเรื่องของการที่เป็นผู้พูดจาแล้วน่านับถือ
น่าเชื่อถือผู้ใหญ่หรือผู้บังคับบัญชาจะมองว่าเราเป็นผู้ใหญ่
มีวุฒิภาวะเพียงพอพูดคุยงานดีมีบทสรุป
คู่ต่อไปก็คือเรื่องของการหัวไว
มีความคิดความอ่านมองล่วงหน้ามองขาดนะคะ
เรื่อง เก้าสิบเอ็ด อะเก้าสิบเอ็ด เขาก็จะเป็นคนที่สามารถนำลูกน้องได้
ก็ตามด้วย หนึ่งสี่ ก็อย่างที่บอกว่าพูดจาดีมีคนน่านับถือ
แต่ทีนี้ผลร้ายผลเสียของเบอร์นี้จะอยู่ที่สองคู่หลังเลย
ถึงแม้ข้อดีจะมีในเรื่องของความกระตือลือล้น

แต่ข้อเสียคือจะเกิดเรื่องของคดีความ
สาเหตุเพราะว่าเราเป็นคนที่ไว
แล้วเราลืมที่จะรอบครอบลืมที่จะละเอียด
คือเห็นอะไรดีแล้วก็ตัดสินใจเซ็นเอกสารไปเลย
อะไรทำนอง นี้ ประมาท เลินเล่อได้ อาจ จะประมาทเลินเล่อ เล็กน้อย
แล้วอย่าง แปดสิบ อย่างที่บอกว่า แปด ไปเกี่ยวกับศูนย์ ครับ
ปกติแปดเป็นเลขอำนาจบารมีพอมีศูนย์
ปุ๊บ ทำให้อำนาจบารมีด้านดีลดลง ไป อืม ลดลง
แล้วกลายเป็นว่าสิ่งที่ออกมาคืออารมณ์ที่รุนแรง

ตอนแรกนี่ฟังดูเหมือนจะดีนะครับหลัง

ใช่แล้วยังมีเรื่องการเจ็บป่วยด้วย

เปลี่ยนเถอะค่ะเพราะว่าอย่างที่บอกเดี๋ยว
เราจะพูดถึงความน่ากลัวในสัปดาห์หน้า
คือ แปดสิบ เนี่ยเป็นเลขของการทำให้เกิดเนื้องอกซีสต์ได้ อ๋อ

ทำอาชีพเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์นะคะ

คุณครองทรัพย์ ใช่แล้ว
ถ้าอาชีพอสังหาเหมือนกับว่าจะมีปัญหาเรื่องเอกสารเช่นกัน
ก็ แปดสี่ ด้วยเลข แปดสี่ นะคะ มีปัญหาเรื่องเอกสารครับ
แล้วก็มีเรื่องการผิดคำพูดผิดสัญญาบ่อย
อย่างเช่นว่าควรจะได้รับค่าคอมมิชชั่นเท่านี้
แต่ถึงเวลาจ่ายเราแค่นี้ไม่เป็น

แล้วก็ในเรื่องของของโอ้เนื่องจากมี
ศูนย์เก้าศูนย์ คนคนนี้มีปัญหาชีวิตก็มักจะปลีกวิเวก
จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้ามาใกล้ชิดเขา
แต่ข้อดีอีกข้อนึงคือเขาเป็นคนที่ฉลาดหัววัย
พลิกแพลงสถานการณ์เก่งด้วยเลข ห้าแป
แต่ก็มีข้อเสียอยู่เหมือนกัน
คือ ห้าแปด เนี่ยจะมีคนที่ขาดคุณธรรมเข้ามาหาเราบ่อย
เราจะเดือดร้อนหาผลประโยชน์
แบบนี้นี่โดยรวมแล้วก็น่าจะดีนะ
ว่าเปลี่ยนเถอะค่ะถือว่าไม่ดีนะคะ
เชื่อว่าหลายคนที่มีเลขศูนย์เข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ยนะ

ได้อีกสักเลขหนึ่งนะคุณผู้ชม ได้ค่ะ
คุณแป๋วนะคะอาชีพขายครีมนะคะอาจารย์

สองห้าสี่เก้าเก้าเก้าศูนย์ อ่าสองห้าสี่เก้าเก้าเก้าศูนย์
ที่เป็นค้าขายขายครีม
ถ้าโดยรวมจะถือว่าเบอร์นี้จะไม่ฟันธงว่า แย่ ค่ะ ดีหรือ ไม่ดี
เพราะว่าเบอร์คืออย่างเลข เก้าสิบ ที่ไปเกาะเกี่ยวกันเนี่ย
มีศูนย์ก็จริงแต่เนื่องจากเก้ากับศูนย์อยู่ด้วยกัน
คือไม่ใช่การเสียหายที่รุนแรง
เป็นในเรื่องของความแปลกความคิดแปลกแหวกแนว
แต่ก็อาจจะมีบ้างที่คนมองเราเพี้ยนนิดนึง
เพราะเรามีเทคนิคการขายที่แตกต่างจากคนอื่น
แต่ในเรื่องของการเปิดข้างหน้าด้วยเลข สองห้า
ค่อนข้างจะเป็นคนที่ต้องดูแลครอบครัว
คือหาเงินหาทองมาได้ช่วยใช้จ่ายให้ครอบครัว
เป็นที่ปรึกษาที่ดีของครอบครัวด้วย ล่ะส่วนหนึ่ง ค่ะ
แล้วถ้าเกิดมีสามีเนี่ย
เราค่อนข้างจะต้องเป็นตัวที่ support สามี

นะคะแล้วก็สามีว่าอะไรเราจะว่าตามสามีด้วย
แต่เรื่องของเลขห้าสี่เป็นเลขของการคิดแบบฉลาด
เป็นเทพแห่งการคิดเทพแห่งความฉลาด
แล้วก็เลขสี่เก้าหัวไวฉลาดคิด

แต่อย่าง เก้าเก้าเก้า แล้วก็ตามด้วย เก้าสิบ เนี่ย
ต้องบอกว่าเราจะเป็นคนที่ขายของด้วยเทคนิคแปลก

ตัวให้แปลก อาจจะมีวิธีการเรียกลูกค้าแปลก
ถ้าถามว่าขายครีมพอขายได้ไหมขายได้ค่ะ ครับ
แต่ว่าก็ต้องทำใจนิดนึงว่า
แต่งตัวแปลกคิดแปลก
หาวิธีการขายที่มันแปลกไม่เหมือนชาวบ้านเขา

ถ้าเรามองด้านดีก็อาจจะดีใช่ไหม
สำหรับใครที่ส่งไลน์มาถามเรื่องเกี่ยวกับเลข๐
ก็มีเหมือนกันเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเราจะมาดูกันต่อ
ว่าเลขศูนย์อยู่คู่กับอะไรแล้วส่งผลกระทบกันยังไง

ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ